เมื่อกี้ถีบรถของชาวบ้านเขา ครับ
อันนี้ปลาเลยค่ะเป็นแบบใช้ก้อนหินไปปลาใส่รถชาวบ้าน
ใส่เกงในตัวเดียวด้วยนะตอนไปปลา

ค่อย
มา

โอ้โห คือเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ระทึกเหมือนกันอะ
สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจกับกู้ภัยที่พยายามจะบุกชาร์จตัวผู้ชายคนนี้
นี่ผมเป็นห่วงคนนี้พี่กู้ภัยที่เข้าไปกอดล็อก
คนนั้นน่ะ นะเดี๋ยวกลัวจะโดนอะไรเข้า
มีอาวุธหรือเปล่านะคะนี่แหละค่ะเป็นชายคลั่งสติแตกอะค่ะ
ใส่กางเกงในตัวเดียวค่ะแล้วชายคนนี้ชื่อว่าในฤทธิ์
อายุยี่สิบหกปีตำรวจพยายามจับใส่กุญแจมือคุมตัวขึ้นรถกระบะสายตรวจค่ะ
นั่งอยู่ท้ายกระบะชื่อนายฤทธิ์ก็จริงนะคะสมชื่อ
เพราะไม่ยอมสิ้นฤทธิ์เลยพยายามขัดขืนการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
โอ้โหโวยวายด่ากราดดิ้นอยู่ตลอดสุดท้ายค่ะพี่เบิร์ต
เจ้าหน้าที่ทำไงรู้ไหมฮะใช้ปืนช็อตไฟฟ้าเลยค่ะ โอ้โห
เพราะว่ามันต้องเอามาสยบความคลั่ง นี่เลยจะได้หยุดสักทีนะคะ
ยิงไปตรงบริเวณคอของผู้ก่อเหตุเพื่อให้ผู้ก่อเหตุสงบลง
เป็นยุทธวิธีของเจ้าที่ตำรวจนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน
อยู่ที่ถนนสายไร่ป่าด่านชุมพลค่ะที่ตำบลเนินทรายอำเภอเมืองตราด
มาที่พ่อของผู้ก่อเหตุกันหน่อยพ่อเนี่ยของนายคนนี้ก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุ
แล้วพ่อบอกแบบนี้เอาเกิดอะไรขึ้นพ่อพ่อบอกลูกชายเครียด
เกิดอาการคลุ้มคลั่งเพราะตั้งแต่น้องชายเนี่ย
เสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วลูกชายคนนี้ก็คลุ้มคลั่งเลยตั้งแต่น้องเสียไป
วันเกิดเหตุลูกเดินออกจากบ้านมาตรงจุดที่น้องเสียชีวิต
แล้วก็ไปตะโกนด่าคนอื่นเขาไปทั่ว พ่อบอกพ่อเห็นว่าลูกเอาก้อนหินไปปาใส่รถชาวบ้าน
ที่ขับไปขับมาโอ้มันอันตรายอะ สุดท้ายมีชาวบ้านแจ้งจนมาถูกจับ
ก่อนหน้านี้พ่อให้ข้อมูลนะว่าตัวลูกชายในฤทธิ์เนี่ย
จริงเมื่อก่อนเป็นคนดีนะตั้งใจทำงานช่วยเหลือสังคมด้วย
แต่หลังจากน้องชายเสียชีวิตจากอุบัติเหตุพฤติกรรมเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเหมือนช็อกไปเลย
ตำรวจสภเมืองตราดค่ะก็นำตัวในฤทธิ์เนี่ย
กลับไปที่โรงพัก ปรากฏว่าสงบได้แค่สิบนาทีอะ
อยู่ดีกลับคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกโวยวายลั่นโรงพักนะคะรอบนี้
หวังจะให้สงบลงแต่มันไม่เป็นผลนะ
เอาอย่างนี้พี่เบิร์ตลองดูตอนที่เขาฉีดน้ำราดลงไปเพราะว่าเขาคุ้มคลั่งจริง
ริง ทีนี้พอแม้กระทั่งใช้น้ำแล้วยังไม่สงบ ครับ
เจ้าหน้าที่บอกไม่ไหวแล้วเอาอย่างนี้เดี๋ยวส่งตัวไปโรงพยาบาลก่อนเลย

ปรากฏคุณหมอค่ะต้องฉีดยาสลบเพื่อระงับอาการคลุ้มคลั่งเลย
แล้วต้องมีการตรวจหาสารเสพติดด้วยนะเพราะเชื่อว่าไม่แน่
อาการคลุ้มคลั่งแบบนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการเสพยาค่ะ